ก็คือเหมือนจะทิ้งทัวร์ละครเรื่องสุดท้ายเลยา
คือเรื่องนี้คือเธอรับบทอย่างที่ทราบกันนะคะ

มันต่อเนื่องกันมาจากดอกส้มสีทองอะไรยังไง
จากหลากหลายเรื่องราวนะคะจากเพลิงนางด้วยก่อนหน้านี้นะคะ

ซึ่งในคอมเมนต์นึงนะคะก็มีเพื่อนสนิทค่ะคุณหญิงระถา
จริงมีดาราหลายท่านเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะคุณพลอย

ฉันเห็นอยู่พี่ป๋อคือคุณพลอยเชอร์มานเนี่ยเขาร่วม
เขาเล่นละครเยอะคนร่วมงานเยอะนะคะ
แล้วก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะคุณหญิงระถาบอกว่า
เขายังอยากเล่นละครกับตัวอยู่เลยเผื่อเจอกันในหนังเนอะ
แต่ที่แน่จุดปีหน้าเจอกันยาวนะ
มาเม้นแบบนี้นะคะดิฉันก็ไม่รอช้า
เราต่อสายคุยกับคุยกับคุณหญิงเลยได้ไหมคะเออนะคะ
ซึ่งคุณหญิงวันนี้นางก็ถ่ายละครอยู่นะคะ

จะถามหลายเรื่องเหมือนกันเรื่องแต่งงแต่งงานเรื่อง

เชิญถามมาแน่นี่ใครมาเหรอคะพี่หญิง น้อง
น้องเขาคิดแฮชแท็กให้
คือยังไงคะคือจะประชันอะไรกันคะเชอคาถาเนี่ยค่ะ
แล้วก็เหมือนสองสามวันที่แล้วที่หญิงไปแบบคอมเมนต์พลอยอะไรอย่างนี้
น้องเขาก็เลยเหมือนแบบเป็นด้อมที่มีอยู่แล้ว เหมือนเขาก็เลยเหมือนแบบ active ขึ้นมาอะไรประมาณ
คือมันเป็นด้อมอยู่แล้ว แล้วเชิญหามาแน่เนี่ยคือถ้าไม่ใช่ในบทของละคร
เพราะว่าพี่พลอยเชอร์มานเขาบอกเอาไว้ว่าไม่เล่นละละครตอนนี้ แล้วบทบาทในที่เชอถามมาแน่เนี่ยใช่
มันจะเป็นไปในทิศทางไหนคะจะเป็นภาพยนตร์จะเป็นร้องเพลงหรือจะเป็นอะไร
หรือจะแดนไหมคะแดนไหมคะ คือจริงๆก็ก็ ปีหน้าเราคงมีงาน
คือจริงก็ปีหน้าเราคงมีงานด้วยกันแน่มันก็จะเป็นอะไรอย่างนี้มาก
ใช่บทแบบว่าซอฟต์ใสแน่นอนต้องมีฟาดมีประ
ชันกันแน่ๆพี่หญิงว่ายังไงคะบทบาทนี้ โอ้ยก็ยินดีอยากร่วมงานกับคนเก่งๆอยู่แล้วแล้วพลอยพลอยเองก็เป็นนักแสดงที่เก่งค่ะ ก็ต้องรอติดตามพี่หญิงคะนอกจากความแซ่บที่ได้ประชันกันในละครต่างๆที่ผ่านมาแล้วเนี่ย
รักอะไรที่เราปรับกับใจบ้างไหมคะ

เขาเป็นคนเก่งนะแต่เขาก็มีมุมแบบเหมือนแมวแมว

แงว

ก็น่ารักดีใช่ค่ะ นะคะ

จะแต่งงานยังหรือยังคะคุณหญิงรัฐา

หน้าค่ะ หุย ดีใจ ด้วยนะ ดีใจ ด้วย นะ พี่แจ๊คร้องเพลงนี้บ่อยมาก เลยค่ะพี่หญิงขา ทำไมต้องพูดพร้อม กันขนาดนี้ ไม่เพราะว่าฉันลุ้นกับเธอหนักมากจริงคุณหญิงค่ะ
เธอลุ้นกับฉันใช่ไหมเธอ
ลุ้นเธอลุ้นคุณตุลใช่ไหมไม่ได้ลุ้น
แต่ว่าแม่น้อยน่าจะลุ้นที่สุด
แม่น้อยโอเคไหมคะพอได้ทราบเลิกแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงแบบว่า

นอนบ้านใครยังไงเพราะหญิงเองหญิงก็อยากกลับมานอน
ที่บ้านตัวเองด้วย แล้วช่วงเลิก
ข่าวดีนี้ช่วงเดือนไหนวันไหนล่ะคะพี่หญิง

เรื่องงานแต่งเนี่ยช่วงนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวในวงการ
ก็มีหลายคู่มีหลากหลายสไตล์
ไอเดียงานแต่งงานที่เราปิ๊งไว้ในหัวเนี่ย
มียังไงบ้างคะพี่หญิงพอจะเล่าได้ไหม

แบบคือด้วยความที่หญิงชอบดิสนี่ใช่ไหม ค่ะ
ก็คงไม่ได้หยิบมาเป็นธีมแบบดิสนีย์แลนด์อะไรขนาดนั้นคงเป็นธีมแบบ Magic Happens อะไรอย่าง เงี้ย เป็น เรื่องราวของความ แบบ Fairy Tale หน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อ๋ อ อ๋ อ ไม่

เออก็เดี๋ยวต้องรอต้องรออยากรู้จังเลยว่า

ว่าตอนนี้มีงานอะไรบ้างให้เราได้ติดตามกันค่ะ
ก็ตอนนี้มีละครแน่ๆพูดได้เลยใช่ไหมคะ พูดได้พูดได้ค่ะ
เราเปิดกว้างค่ะตรงนี้ เออเอาโลดเอาโลด
แล้วก็ตอนนี้ถ่ายทำละครยาวของช่องสามอยู่เรื่องหนึ่ง

แล้วก็ปีหน้าจะไปเป็นน้องใหม่ในช่องไทยรัฐ
กลางรายการเลยไม่รู้มาก่อนพี่หญิง

แม่ต้องขอเก้าอี้ไว้แน่น
เอาเหรอแต่ว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวรอติดตามดูเนาะ

ขอบคุณคุณหญิงมากนะคะ ขอบคุณนะคะโอ้โหเซอร์ไพรส์มากพี่แจ๊คเซอร์ไพรส์มาก
พี่หญิงบอกแล้วเมื่อกี้ เชอกับถา